ค่ะก็ดีใจมากเนาะเป็นวันเกิดด้วย ก็รู้สึกว่าเป็นฤกษ์งามยามดีของชีวิต
ได้ ได้เลือกคนดีเข้าสภาเลือกตัวแทนประเทศในวันเกิดของตัวเองค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีมาก
อยากได้เอ่อนายกแบบไหนอะเตย
หนูชอบนายกแบบอบอุ่นใจดีรักประเทศดูแลประเทศด้วย เขาเรียกว่าด้วยจิตใจที่ดีค่ะ ชอบคนจิตใจดีอ่าฮะ
แล้วอยากให้ให้เขามาช่วยแก้ปัญหาอะไรบ้าง
แก้ปัญหาหลักๆเลยก็คือเศรษฐกิจนะคะบ้านเมืองแก้ปัญหาในเรื่องของการจราจรในทั่วประเทศไทยค่ะ
สุดท้ายเชิญชวนให้มาเลือกตั้งยังมีเวลาถึงห้าโมงเย็น
ยังไงก็ใบเตยอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ แฟนแฟนคลับใบเตย แฟนแฟนคลับของอาสยามของช่องแปดทุกคนนะ
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ได้ถึงห้าโมงเย็นนะคะ